นี่น้องนกอายุสิบสามแล้วก็เป็นเด็กติดเพื่อน

เป็นห่วงกันว่านกเมื่อไหร่จะกลับอะ

คุณพ่อปราโมทบอกกับนักข่าวว่า ลูกสาวก็คือน้องนก หรือว่าเด็กหญิงสิริวิภาเสงี่ยมโคกรวดเนี่ย
ปัจจุบันอยู่มหนึ่งนะหายตัวไปจากบ้านสิบวันแล้วตั้งแต่สามสิบตุลาคม
โดยก่อนหน้านี้ก็คุณพ่อเนี่ยโพสต์ตามหาในโซเชียลแล้วไปแจ้งความกับตำรวจแล้วด้วย
แต่ยังไม่มีความคืบหน้าเลย อยากจะฝากสื่อนำเสนอข่าวหน่อยพ่อเล่าต่อว่าที่บ้านเนี่ยอยู่กันสามคนมีคุณพ่อมีลูกสาวก็คือน้องนกแล้วก็มีคุณย่า
ส่วนเมียเนี่ยเมียเลิกไปนานแล้วพ่อบอกนะปกติน้องนกเนี่ยลูกเป็นคนร่าเริงช่วงก่อนหายตัวไปลูกบ่นว่า อยากออกจากโรงเรียนอยากจะไปเรียนกศนแทนอยากจะช่วยทำงานแบ่งเบาภาระให้กับคุณพ่อ
แล้วพ่อยังเล่าต่อว่าลูกเนี่ยติดเพื่อนออกไปหาเพื่อนโอ้โหเนี่ยพ่อปาดน้ำตาเลยเล่าไปไม่รู้ตอนนี้ลูกเป็นยังไงบ้างบางทีลูกก็ไปหาเพื่อนสองวันกลับทีสองวันกลับทีแต่ครั้งนี้ลูกก็บอกกับคุณย่าแล้วว่าคุณย่าเดี๋ยวหนูจะไปหาเพื่อนนะแต่นี่สิบวันยังไม่กลับมาเลยช่วงแรกๆที่น้องหายไป พ่อเนี่ยได้ข่าวจากเมียเก่าว่าลูกมีการติดต่อไปขอขอเงินนะนะขอเงิน แม่แต่แม่ไม่มีไม่ได้ให้ไปพอจะติดต่อลูกกลับไป อาๆ
ติดต่อไม่ได้แล้วพ่อบอกตอนนี้คิดถึงใจจะขาดฟังคุณพ่อหน่อยครับ พ่อไม่มีกำลังใจทำงาน อยากให้กลับกลับบ้าน
ผิดแค่ไหนเขาอภัยให้ ให้กลับบ้านคิดถึง พ่อปราโมทบอกไม่เป็นอันทำงานแล้วตอนเนี้ย
โอ้โหอยากให้ลูกก็คือน้องนกเนี่ยกลับมาโดยเร็วเลย

ลักษณะหน้าตาของน้องนกเป็นอย่างนี้ครับ
มี มีจุดเด่นคือมีไฝใต้ปากด้านซ้ายครับ
ถ้าใครเจอหรือว่าใครเห็นหน้าเอ๊ะคล้าย
คล้ายน้องนกหรือเปล่านี่มีเบอร์ขึ้นให้ด้วยคุณผู้ชมฮะ
ในตำบลสุระนารีอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ
นกเอ้ยนกลุงเบิร์ตนะ
หรือว่าถ้าใครที่ได้ยินเสียงนี้อยู่
แล้วอยู่กับ นกแล้วรู้ว่านกอยู่ที่ไหนนะ ค่ะ
บอกนกกลับบ้านนะพ่อใจจะขาดแล้วนะ